อย่างที่รายงานกันไปนะคะว่าถึงแม้ทางเจ้าหน้าที่เองจะไม่ได้อนุญาตให้มีการชุมนุมรวมถึงการเดินทาง
เคลื่อนไหวไปที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งก็ยังคงยืนยันอยู่ว่าจะเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลให้ได้ภายในวันนี้
แต่ว่าตอนนี้ในการนำยังคงจะต้องหารือกันก่อนนะคะสำหรับการปรับแผนการเคลื่อนไหว
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เปิดทางให้เดินทาง
ยังยืนยันนะคะว่าวันนี้จะต้องเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลให้ได้
เพื่อไปอ่านแถลงการให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไล่เลี่ยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
โดยตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งได้เริ่มตั้งแถวนำป้ายข้อความมาตั้งแถวพร้อมกับบอกให้กับมวลชนนะคะ

จากนั้นนะคะเวลาเก้านาฬิกานะคะซึ่งเป็นเวลาที่แกนนำประกาศว่า
จะเคลื่อนตัวออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็ได้ทยอยเดินทางออกจากมหาวิทยาลัยค่ะ
ขณะที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนที่มาประจำการดูแลความเรียบร้อยก็ได้ตั้งแถวกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมผ่านออกไปได้ค่ะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม

โดยนายรังศรีมันก็ออกมาเปิดเผยว่า
ผลการเจรจากับตำรวจนั้นนะคะ
เดินฝ่าวงล้อมออกไป
ขณะที่แกนนำก็ได้ยื่นข้อเสนอนะคะ
ให้ตำรวจถอยระยะห่างออกไปห้าเก้า
เพื่อลดการปะทะกันไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
ผมพยายามทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายมากขึ้นนะครับโดยการ
โดยการขอให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจถอยห้าเก้า
นะครับผู้ชุมนุมจะไม่ขยับพื้นที่เพิ่มนะครับ

ทำให้การเจรจาต่างมันง่ายมากขึ้นนะครับ
เราเราไม่ต้องการใช้ความรุนแรงนะครับเราไม่ต้องการใช้ความรุนแรงใดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วเราไม่มีศักยภาพที่จะทำความรุนแรงแบบนั้นด้วยนะครับ
ดังนั้นก็คือเราขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเปิดทางนะครับ
คือคือตอนนี้ผมก็พยายามเจรจาไปด้วยว่าเป็นไปได้ไหมให้เราได้ขยับพื้นที่ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามใช้เครื่องขยายเสียงนะครับซึ่ง
ซึ่งการใช้เครื่องขยายเสียงแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ผู้ชุมนุมนะครับเกิดความไม่พอใจ
แต่ในด้านหนึ่งนะครับเราก็พยายามที่จะรักษาไม่ให้ไม่ให้มันเกิดเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เดินทางมาควบคุมแล้วก็ดูตรวจดูสถานการณ์โดยรอบนะคะด้วยตัวเองค่ะ
โดยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนใดแต่อย่างใดนะคะ
เหตุการณ์หลังจากที่เคลื่อนขบวนออกมาจากมหาวิทยาลัยนะคะ
บางช่วงบางตอนก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ
เนื่องจากว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนนะคะเป็นลมทางแก่นำนะคะ
ก็ร้องขอให้ทางตำรวจนะคะส่งรถพยาบาลเพื่อที่จะมารับตัว ผู้ชุมนุมที่เป็นลมส่งโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่ง บางช่วงนะคะก็มีการนำรถพยาบาลมาล่าช้า
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเคลื่อนรถไปปะทะกับทางตำรวจนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ
แต่ขณะเดียวกันนะคะขณะนี้นะคะทางด้านหลังจะเห็นอยู่ว่ากิจกรรมของแก่นนำนะคะ
ก็ยังมีการประกาศเครื่องขยายเสียงแล้วก็มีการเชิญชวนให้ให้มวลชนทุกคนนะคะ
มาร่วมทำกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งก็ยืนยันว่าวันนี้นะคะจะต้องเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลให้ได้ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ